ผมว่าส่วนใหญ่มันเกิดจากน้ำมือมนุษย์เพราะเผากันเหลือเกิน
ไปดูภาคเหนือวิกฤตครับวิกฤตหนักต่อเนื่อง
ไปดูภาพมุมโอ้โห คุณผู้ชม โอ้โหทัศนวิสัยอย่างแย่เลยค่ะ
นี่คือชายแดนไทย เมียนมา ครับดูก็รู้นี่แม่สายจังหวัดเชียงรายฮะมองไม่เห็นเลยค่ะ
เห็นได้ชัดเจนเลยว่าสถานการณ์ฝุ่นควันแม่สายน่ากลัวมากครับ
แม้ว่าช่วงสายของวันนี้ในพื้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
วัดได้ สามร้อยสามสิบเก้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
ลดลงจากเมื่อวานโอ้โหเมื่อวานก็ห้าร้อยสามสิบเจ็ดอะ
แต่ยังอยู่ในระดับอันตรายครับเพราะมันสูงกว่ามาตรฐานหกเท่ากว่า
ส่วนสาเหตุที่ทำให้วัดปริมาณฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า
ได้ลดลงจากห้าร้อยเหลือสามร้อยกว่าเนี่ยนะ อืม
คือสันนิษฐานว่าปัจจัยมันมาจากกระแสลมแล้วก็ทิศทางลมที่มาพอช่วยได้บ้าง
ค่ะ แต่ในพื้นที่นี่แหละครับที่คุณผู้ชมฮะที่ผมบอกว่า
มันเป็นเรื่องของภัยธรรมชาติจริงเหรอแดงเถือกทั้งทั้งภาคเลย
จุดความร้อนฮะนี่จุดความร้อน สามร้อยหกสิบหกจุดครับโอ้โห ค่ะ
แล้วก็บริเวณชายแดนในฝั่งประเทศเพื่อนบ้านด้วยทั้งเมียนมาตรงข้ามอำเภอแม่สาย
สปลาวตรงข้ามอำเภอเชียงของจุดความร้อนเป็นสีแดงเต็มไปหมดครับ
ไปต่อกันที่จังหวัดเชียงใหม่เมื่อเช้าวันนี้นะครับ
ที่อำเภอเชียงดาว วัดค่าฝุ่นได้โอ้โห เกือบพัน
ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรครับ สูงที่สุดในรอบหลายปีครับ ค่ะ
คุณผู้ชมเชียงใหม่ฮะ สถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงตอนนี้เด็กๆครับ
คุณผู้ชมเด็กนะครับซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มเปราะบาง
เลือดกำเดาไหลครับ นี่เราเอาเอาสีออกนะดูดสีออก
ไม่งั้นแดงสดเลยนะไอ้กระดาษทิชชู่อันนี้
แล้วหลังเนี่ยหลังเป็นผื่นคันนะครับวันนี้ทีมข่าวไปคุยกับนาง
ประพัชญาตั้งพัชระภูวดลคุณแม่คนหนึ่งอยู่สารพีเชียงใหม่
เล่าบอกแม่เครียดนะลูกเอ้ย แม่เครียดมากสถานการณ์ฝุ่นควัน
ผิวหนัง ค่ะ มันหนักจริงนี่ลูกแม่สี่ขวบ นะครับ
เข้าโรงพยาบาลน้ำมูกไอจามหายใจลำบาก
เลือดกำเดาไหลแล้วเมื่อกี้หลังเป็นผื่นนะครับ
หมอบอกว่านี่แพ้อากาศที่เป็นมลพิษนี่แหละทุกวันนี้เธอพยายามให้ลูกชายนะครับ
อย่าออกมาวิ่งเล่นลูกอยู่แต่ในบ้านอยู่แต่ในห้อง
คือบ้านเธอพอจะมีกำลังเธอบอกตอนนี้นะครับ
เปิดเครื่องฟอกอากาศสองเครื่องตลอดเวลานะครับ
ห่วงไปถึงครอบครัวที่ถ้าไม่มีกำลังอะ
ไม่มีกำลังจะซื้อเครื่องฟอกอากาศจะทำยังไงฟังเสียงคุณแม่หน่อยฮะ
แล้วอย่างนี้คือเวลาลูกค้าเข้ามาแล้วเขาบ่นหรือว่าเขาสะท้อนยังไงให้เราฟังบ้างอะพี่
ก็ถ้าหนักแบบนี้ครับก็ไม่ค่อยมีลูกค้าเลยครับ

มันเป็นนานแค่ไหนครับปัญหาฝุ่นที่ผ่านมาเนี่ย
ตอนนี้ก็เป็นเกือบเดือนแล้วนะครับเป็นเดือนแล้วครับ

ใช่ครับ หนักหนักกว่าทุกๆปีเลยครับ
นี่คือเสียงจากเจ้าของร้านอาหาร
ที่เขาออกมาบอกว่าตอนนี้กระทบหนักแล้วนะครับ
เจ้าของร้านในเมืองเชียงรายนะครับ
คือเขาบอกว่าวันที่ยี่สิบเจ็ดที่ผ่านมานะครับ
ค่าฝุ่นขึ้นสูงร้านไม่มีลูกค้าสักคน
ร้าง จากวันละหมื่นสอง

ค่ะ ร้านเขาโอเพ่นแอร์ นี่แหละฮะ
ครับแล้วธุรกิจโรงแรมเขาบอกว่าตอนนี้นะ
มีลูกค้ายกเลิกการเลื่อนเข้าพักแล้ว

เป็นแถลงการของคุณหมอ

เป็นอาจารย์หมอโรคหัวใจมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ท่านเขียนแถลงการเป็นลายมือเจ็บ
เจ็บอะไรเจ็บปวดฮะ
อาศัยอำนาจประชาชนผู้มีสิทธิ์
ธิขั้นพื้นฐานในการหายใจ
ขอประกาศให้พื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดใกล้เคียง
เป็นพื้นที่ประสบภัยเนื่องจากเราไม่อาจพึ่งพากลไกรัฐ
ในการบรรเทาปัญหาดังกล่าวได้
ขอให้ทุกท่านป้องกันตัวเอง
และคนที่รักอย่างดีที่สุดครับ

ไปดูช่วงบ่ายที่ผ่านมาที่ท่ากาศยานทหาร
กองบินสี่สิบเอ็ดที่จังหวัดเชียงใหม่
เขาระดมอากาศยานจากหลายหน่วยงาน
ปฏิบัติภารกิจในการดับไฟป่า
ซึ่งเป็นสาเหตุของมลพิษทางอากาศในภาคเหนือ
อยู่ในขณะนี้นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นฮอปักเป้านะฮะ
เครื่องบินทิ้งน้ำจากกองทัพอากาศ
ฮอปักเป้าเมื่อกี้ของของปภเขานะ

รวมทั้งเฮลิคอปเตอร์จากกรมฝนหลวงและการบินเกษตร
โดยอากาศยานทั้งหมดจะแบ่งหน้าที่นะครับ
ตั้งแต่บินสำรวจตรวจฮอตสปอต
ดับไฟป่าโปรยสารเคมีเพื่อควบคุมพื้นที่ไฟป่า
แล้วสร้างแนวกันไฟป้องกันการลุกลามขยายพื้นที่

นี่สถานการณ์ล่าสุดนะคะ จุดฮอตสปอตเยอะมาก
แล้วก็ภาพล่าสุดที่เรามาให้ดูถึงวันนี้เนี่ย
จะดีขึ้นนะคะกว่าวันก่อนๆ
แต่ก็อย่างที่เห็นยังแย่อยู่เลยนะคะ